ท่านผู้ชมครับคุณกิติศักดิ์นี่ฮะที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
คุณเขียนมาสอนบอกติไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า
คือหน้าติเขาก็บวมไงตาก็บวมใช่ไหมค
ดูบวมแล้วก็มันตึงแบบ
ก็ขอแจ้งข่าวให้แฟนคลับคุณติหน่อยนะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขของเราเนี่ย
เนี่ยนะฮะนี่ฮะเห็นไหม ติเนี่ยก่อนที่จะมาที่อุบลวันนี้เมื่อวาน ใช่ค่ะ
ไปทำข่าวหนึ่งปีกราดยิงโคราช
แล้วไปเจอแตนต่อยมา
แตนต่อยมาหลายตัวด้วย
แต่วันนี้เนี่ยโอ้โหด้วยความรักในการปฏิบัติหน้าที่
แวะทำงานก่อนเนี่ยทำข่าวเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ
แจ้งมายัง กองบกของพวกเราเลย
บอกพี่เขมสอนติขอเข้าโรงพยาบาลก่อนนะ
ติไม่ไหวแล้วแพ้หนักเหลือเกิน

นี่เมื่อเย็นที่ผ่านมานี่บวมหนักเลยนะฮะถึงขั้นแพ้หนักเลยนะครับ
ที่หน้าที่มือนี่บวมหมดเลยนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาลอุบลรักธนบุรีเลยนะฮะ
เผื่อใครอยู่ใกล้แวะไปเยี่ยมติได้นะครับ

ยังยิ้มได้อยู่ถึงมือหมอแล้ว

หมอให้ยาแก้แพ้แก้อักเสบ
นี่คุณติเขาเลยฝากความในใจมาถึงแฟนไทยรัฐนิวโชว์หน่อย
เผื่อจะเป็นห่วงตินะฮะ มีอะไรฝากบอกถึงแฟนคลับมั่ง เอฟ ซี อ๋อ อ๋อก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีทุกสามสองเลยครับ อยู่เป็น แต่ไหวใช่ไหม ยังมี พลังที่จะทำผลงานให้กับผู้ชมได้ไหว
ดูในหน้าจอต่อไหว ไหวครับ ไหวครับ ค่ะ เขาอารมณ์ดี นี่ฮะ ดูท่าทางแล้วตีออกได้เลยล่ะ

แล้วก็ให้ส่งเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย